ไปดูเรื่องราวที่หวาดเสียวกันมาก็เยอะแล้ว
ไปดูเรื่องราวของประเพณีดีกว่า
คือมันเป็นประเพณีที่ไม่คุ้นเคยค่ะ
แล้วไม่เคยได้ยินค่ะเพราะมันคือประเพณีที่เขาเรียกกันว่า
ผ้าป่าผีตาย
เคยได้ยินไหมอะผ้าป่าผีตายเป็นยังไงอะ
ถ้าไม่เคยตามไปดูกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ
ที่วัดคุ้งยางตำบลป่ากุมเกาะอยู่ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ทางวัดค่ะเขาได้มีการจัดสืบสารประเพณีโบราณขึ้นมาคุณ
อย่างประเพณีทำบุญพระป่าผีตายนั่นแหละ
จัดขึ้นในวันตรุษไทยนะคะ
วันตรุษไทยนะสำหรับประเพณีทำบุญผ้าป่าผีตายในวันตรุษไทยเนี่ย
เป็นประเพณีที่ทำกันในวันแรม สิบสามถึงสิบห้า ค่ำเดือนสี่ค่ะ
เดือนสี่ก็คือเดือนสามปัจจุบันเดือนมีนาคมนั่นเองเนาะ
และวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า
ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนวันปีใหม่ในสมัยโบราณนะคะ
หรือเรียกกันว่าวันตรุษไทยนั่นเอง
โดยเขาจะถือเอาวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสี่เป็นวันจ่าย
ชาวบ้านก็จะเตรียมสิ่งของต่างมาไว้ทำบุญกันเยอะแยะเลยนะคะ
และวันแรมสิบห้าค่ำก็จะถือว่าเป็นวันทำบุญตักบาทนั่นเอง
ก็เตรียมเข้าของกันก่อนพอถึงสิบห้าค่ำปั๊บไปทำบุญตักบาทที่วัดกันเลย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันแปลกตามากแล้วก็หาดูได้ยากมากนะสิ่งนี้
ชาวบ้านเขาจะร่วมกันนำไม้ไผ่มาจากศาลค่ะมาสารไม้ไผ่ให้มันเป็นหุ่นคล้ายรูปของคนรูปของมนุษย์อะ
เหมือนคนแล้วก็ตกแต่งด้วยกระดาษเห็นไหมคะกระดาษต่าง
แล้วก็คือปกติเขาจะมีการแห่หุ่นมนุษย์นี้ไปรอบหมู่บ้านค่ะแห่ก่อน
หลังจากนั้นก็จะนำขึ้นมาตั้งบนสาราการประเรียน แต่ช่วงนี้ไงงดแห่ใช่ไหมงดอยู่ร่วมกันก็เลยไม่มีการแห่ก็มาตั้งบนศาลาการประเรียนเลย
แล้วก็พอถึงวันทำบุญตรุษไทยเนี่ยนะสิบห้าค่ำเนี่ยนะคะชาวบ้านก็จะนำทั้งอาหารคาวอาหารหวานที่เตรียมมามาทำบุญถวาย
แล้วเขียนชื่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วใส่ลงในกระดาษด้วยก่อนที่จะนำไปใส่ในหุ่นมนุษย์ที่ศาลด้วยไหม
แบบเนี้ย ตามความเชื่อก็คือว่าเนี่ยเป็นผีตายคือ เป็นคนตายอะเป็นตัวอย่างเป็นเป็นหุ่นที่เปรียบเสมือนคนที่ตายแล้วผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็เขียนชื่อผู้ตายมาหยอดใส่ไว้บริเวณตรงนี้อะฮะอ๋อครับก็
อารมณ์คล้ายสะดอกเคราะห์ปล่อยสิ่ง ที่ไม่ดีไป กับเจ้าหุ่น่ตัวนี้ เออ ใช
ถูกต้องค่ะก็จริงแล้วคือเนื่องด้วยว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันระบาดใช่ไหมทางวัดเขาไม่ได้มีการจัดการแห่หุ่นอย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะ
แต่ว่าให้ชาวบ้านเนี่ยมาร่วมทำบุญได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยเนี่ยเราก็จะเขียนชื่อเนี่ยค่ะผู้ล่วงลับบรรพบุรุษแล้ว ก็ฝาก ฝาก เออฝากบุญเนี้ยให้คนเนี้ยให้ หุ่นเนี้ยส่งต่อไปถึงผู้ที่ล่วงลับให้เขาได้รับบุญกุศลที่คนที่อยู่เนี่ยทำไปให้ ให้ไป ครับ อ๋อ ก็ฝาก บุญ อืม โอ้ ก็

ใช่ถูกต้องคุณลองเขียนไหมคะ คุณลองลองเขียนยังคะ
ผมก็ว่าจะเขียนอยู่เหมือนกันแล้วคุณจะเขียนไหม
ไม่เขียนค่ะไม่เขียน ไม่เขียนค่ะแต่ว่านำมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นประเพณีโบราณที่เราไม่ค่อยเคยเห็นกันเป็นประเพณีแปลกๆนะจ๊ะ คุณไม่เขียน